มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคนขับรถน่าจะรู้ดีโดยเฉพาะคนที่ผ่านการสอบใบขับขี่มาแล้วเรื่องของกฎระเบียบจราจร เวลาเราไปจอดในที่ห้ามจอดแล้วโดนตำรวจล็อกล้อตำรวจก็จะมีกระดาษแผ่นหนึ่ง ให้ไปจ่าย ค่าปรับใช่ไหมเอาใบนี้ ไปจ่ายค่าปรับที่โรงพัก แล้วตำรวจก็จะมาปลดล็อกให้ แต่มีคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ no สน no care อืม สี ขาว ใช่ อืมค่ะ เขาก็ใช้ใบเหมือนกันใบอะไรคะ ใบเลื่อยคุณผู้ชมมาเลื่อยที่ตำรวจเอาไปล็อกล้อค่ะแล้วเลื่อยต่อหน้าตำรวจแบบนี้ไม่สนไม่แคร์อะไรจริงๆ ใบเลื่อย
ไปดูคลิปต้นเรื่องกันนะคะ เรื่องอะไร อ่าคุณทำลายทรัพย์สินไหมครับคุณคุณคิดว่า คุณบอกคุณจะฟ้องอะคุณจะฟ้องเรื่องอะไรอะ

แล้วพอไม่หนำใจนะคุณป้าก็เลยเอาใบเลื่อยอะค่ะมาเลื่อยที่ล็อกกุญแจตำรวจแบบนี้ค่ะแล้วมีการยืนโต้เถียงกันแบบนี้นะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นท้องที่ของโรงพักจักรวรรดิริมถนนเยาวราชทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบเรื่องนี้ไปที่ท้องที่จุดเกิดเหตุก็คือโรงพักจักรวรรดิได้รับการชี้แจงจากตำรวจบอกว่า
ตำรวจในเหตุการณ์เนี่ยตอนนี้ได้รายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบแล้วหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยยืนโต้เถียงเธอก็ขับรถออกไปเลยนะคะแล้วถามว่าอ้าวตำรวจเหตุการณ์ซึ่งหน้าแบบนี้ทำไมท่านไม่จับกุมตำรวจให้เหตุผลบอกว่าหนึ่งเพราะว่าเธอคนนี้เป็นผู้หญิงแล้วก็ถืออาวุธด้วย
ถ้าจะดำเนินการจับกลุ่มน่าจะเป็นภาพไม่เหมาะสมเพราะว่าตอนนั้นมีประชาชนเยอะมันมีวิธีอื่นที่จะจัดการ
คงจะมีการยื้อยุดกันนะ ใช่สาม
ได้มีการบันทึกภาพทะเบียนรถและการกระทำที่พอจะเอาผิดเธอได้แล้ว หลังจากนี้ก็จะออกหมายเรียกและออกหมายจับตามลำดับนะคะ ครับ
ทีนี้ตำรวจเนี่ยก็พยายามที่จะไปตรวจสอบนะคะว่าคุณป้าคนนี้เป็นใครบุกไปถึงบ้านเลยค่ะไปไปที่บ้านนะแต่ไม่เจอเจ้าตัวเจอญาติ
ญาติบอกว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ยเธอมีอาการป่วยทางจิตตอนนี้ญาติไม่สามารถติดต่อได้แล้วหลายวันตำรวจบอกว่าไม่ใช่ข้ออ้างเดี๋ยวจะต้องมีการออกหมายเรียกถ้าเรียกสองครั้งไม่มาต้องมีการออกหมายจับต่อไปถ้าเกิดว่ามีอาการป่วยทางจิตจริงต้องมีใบแพทย์มายืนยันนะคะซึ่งไม่ใช่ข้ออ้างนะ
ถ้าป่วยจิตจริงก็ไม่ต้องขับรถไหม

นั่นสินั่นสิถ้าเกิดมีความคืบหน้าตามต่อให้นะ